ไปดูเรื่องของตลอดข่าวขำของเรา
ใครที่เป็นทาสแมว เอ๊ะเอ๊ะยกมือยกมือ เฮ้ย ก็เราชอบแมวอะเนาะเพราะฉะนั้นเรารวบรวมเอาไว้แล้วกับแมวที่ดูแล้วขำดูแล้วสนุกดูแล้วเฮฮาติดตามกันเลยในช่วงของ เย้ โอ้โหสุดแขนเลย
เจ้าเหมียวก็เป็นสัตว์ที่ใครหลายๆคนนั้นหลงรักโดยเฉพาะกับพฤติกรรมของมันนั่นเองล่ะครับจะน่ารักน่าหยิกขนาดไหนเนี่ยไปดูกันครับ
มาเริ่มต้นกันที่เจ้าเหมียวน้อยน่ารักตัวนี้
ที่ได้ของเล่นใหม่เป็นลูกโป่งใบใหญ่สีชมพู
งานนี้เนี่ยถูกใจพี่เขาล่ะครับ

เพิ่งจะได้ของเล่นชิ้นใหม่มาเอง
เล่นได้ไม่ถึงยี่สิบวินาที
เจ้าลูกโป่งสีชมพูเนี่ยก็มาลายสลายหายไป
งานนี้เนี่ยนอนคนจะช็อกหน้าดู

นิ่งจริงนะนิ่งแบบไม่ไหวติ่ง

คราวนี้มาดูเจ้าเหมียวตัวสีส้มตัวนี้กันบ้างครับ
ที่กำลังอร่อยกับปลาทอดชิ้นโต

เขาก็เลี้ยงเจ้านายของเขาได้ดีจริงนะครับผม
บ

ที่แท้เขาไม่ได้เลี้ยงด้วยปลาทอดชิ้นใหญ่
แต่เจ้าเหมียวเนี่ยมันไปแย่งกับข้าวของมนุษย์มานั่นเองล่ะครับ
แถมกินแบบไม่สนใจใครด้วย
แล้วงานนี้เนี่ยมนุษย์เขาจะกินอะไรล่ะครับเนี่ย
โอ้โหดูสินั่งร้องไห้โฮเลย
แบบนี้สินะที่เขาเรียกว่าเจ้าแมวขโมย
แมวเหมียวเป็นสัตว์อีกหนึ่งชนิดที่มีความเป็นนักล่าสูง
แถมมันยังกระโดดได้ดีอีกด้วยนะครับ
แล้วจะกระโดดสูงแค่ไหนจะไปถึงหรือเปล่า
แล้วมันจะจับเหยื่อของมันได้ไหมไปดูกันครับ
สู่ความเวิ้งว้างอันไกลผู้
นย์ โหจริงครับคุณผู้ชม
โหนแบบพุ่งไปไกลเลยทีเดียวแม่

นะดันยกไม้ซะสูงเลย
จะฝึกเจ้าเหมียวให้เป็นนักล่าเนี่ยแต่
ดันมาทำแบบนี้ซะได้
แบบนี้เนี่ยสงสารเจ้าเหมียวเขานะครับ ถลามาเลย

คือแมวมันชอบมีพฤติกรรมอะไรที่

ทุกคนนี่คุณมีแมวสองตัว

นี่เป็นแมวตัวที่ผมได้มาจากคุณนีโนเมธานี

ไหน คุณไม่เห็นที่ไหนอยู่บ้านผม

ไม่นานมานานแล้วไม่นานแล้วไม่ดูไม่ดูไม่ดูวางไว้วางไว้มานาน

ฉันเนี่ยหน้าเหมือนแมวคุณเลย
คุณอย่าถกเถียงกันเสียงดังวุ่นวายฟัง

พี่โน่บอกเหมือนกันว่าพี่โน่ให้แมวคุณแต่ไม่อยู่กับคุณไง
เดี๋ยวถามพี่โน่เดี๋ยวเรื่องต้องเคลียร์